มาที่เรื่องของการพังแผงกันบ้างนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดนัดจตุจักร

มีชายวัยรุ่นสองคนเอาไม้เบสบอลไป
แล้วก็ไปพังแผงซึ่งแผงนั้นมีสาวธอมเป็นเจ้าของ

ยังใช้ไม้เบสบอลไปฟาดสาวธอมอีกนะครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในตลาดนัดจตุจักรกรุงเทพ

ใช้เวลาพูดคุยกับสาวธอมเจ้าของร้านเนี่ย
แป๊บเดียวไม่ถึงนาทีเลยคุณ

พังแผงของสาวธอมหมดเลย

เอาไม้เบสบอลไปตีสาวธอม
ธอมทำได้แค่ยกมือขึ้นปัดป้องนะครับ
จากนั้นสาวธอมก็พยายามวิ่งหนี

สลบอยู่กับพื้นถนน
จากนั้นชายวัยรุ่นผู้ก่อเหตุทั้งสองคน
ก็เดินปะปนกับคนที่มาซื้อของในตลาดนัดจตุจักร

คนที่เดินเที่ยวอยู่ตกอกตกใจแล้วครับ
หญิงสาวชื่อเมย์เป็นแฟนของสาวธอม

ใช้ทั้งไม้แล้วก็ไม้เบสบอล

และยังวิ่งตามไปกระทืบเขาจนสลบ
ธอมก็ผู้หญิงและแฟนตัวเล็กนิดเดียว

เต็มตัวหัวแตกแล้วก็เลือดเต็มหน้า
ที่สำคัญคือกระโหลกร้าว

เป็นเครื่องหมายคำถามหลายตัวเลย
ผู้สื่อข่าวสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม

เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม

ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักคนร้ายมาก่อน

จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดร้านได้เลยนะครับ

จะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก

สองวัยรุ่นชายโดยเร็ว
ส่วนสาเหตุตำรวจตั้งไว้หลายประเด็น

เนื่องจากผู้เสียหายยืนยันหนักแน่นว่า
ไม่เคยรู้จักกับผู้ชายสองคนนี้มาก่อนเลยนะครับ
แต่ตอนนี้ตำรวจให้น้ำหนักกับประเด็น

เคยมีปัญหาขัดแย้งกับแผงค้า
ใกล้กันเนื่องจากนำสินค้า
คล้ายกันมาวางขาย

ท้าทายเกือบลงไม้ลงมือกันนะครับ

ที่มีปัญหามาสอบปากคำ
อย่างละเอียดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ